ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงจะเห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะครับ
คลิปของอดีตพระพุทธอิสระนะฮะ
นี่ฮะคือมีงานงานหนึ่งแต่ว่ามีพระรูปนึงเนี่ยมากราบ

คือ อดีตพระพุทธอิสระตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้ว
แต่พระมากราบคารวาสได้ยังไง
เนี่ยวันนี้มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับคลิป
คลิปนี้นะครับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ
หลังจากมีพระรูปหนึ่งนะครับ
คุกเข่าแล้วก็กราบนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่า
เพราะว่าไม่ได้เป็นพระแล้วในตอนนี้นะครับ
ก็เป็นปุธุชนคนทั่วไปนี่แหละนะครับ
ชาวพุทธบอกว่าเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะฮะเพราะว่าอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะ คลิป
คลิปนี้ที่เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เนี่ยความยาวมันแค่ประมาณสิบเจ็ดวินาที นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับ

ที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ

ของ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ที่ลานต้นพระศรีมหาโพวัดอ้อน้อย
ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ

ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ

บอกว่าขอชี้แจงภาพพระกราบ

เกิดขึ้นในพิธีทำบุญกระดูก

ขณะนั้นอดีตสามีของผู้วายชน

ได้เดินทางมาร่วมงานด้วย ค่ะ

เขาหมายถึงตัวเขานะฮะที่เขียนชี้แจงนะ

กำลังนั่งพนมมือฟังพระสวด
คุณพระองค์นี้ท่านก็เดินมานั่งคุกเข่ากราบ
โดยที่พุทธอิสระมิทันได้ตั้งตัว
ทั้งที่เคยแจ้งเคยบอกแก่บรรดาพระทั้งหลายแล้วว่า
แม้พุทธอิสระจะยังไม่ได้ลาศีลก็ตาม

พุทธอิสระนุ่งห่มชุดของคารวาส
เหตุที่เกิดขึ้นมิได้มีเจตนาให้เห็นดังภาพไม่
แล้วก็บอกทิ้งท้ายนะครับบอกว่าต้องขอโทษพี่น้องพุทธบริษัทผู้รักพระศาสนาทุกท่าน
คราวหน้าจะระมัดระวังให้มากกว่านี้และอยากบอกว่าชั่วชีวิตนี้พุทธอิสระ
ไม่เคยคิดจะมีชีวิตอยู่ให้ใครกราบไหว้ แค่ได้กราบไหว้ตนเองให้สนิทใจ
ก็ภาคภูมิที่ได้เกิดแล้วนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็โพสต์ภาพนี้ไว้ด้วยนะฮะภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เดี๋ยวจะไปดูหน่อยนะครับ คือเขาก็พยายามชี้แจงว่า
นี่ตัวของอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยก็กราบไหว้พระสงฆ์
เหมือนกับ พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ไม่ได้หมายความว่า
ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระสงฆ์แล้วแล้วยังให้พระสงฆ์มากราบไหว้ไม่ใช่
นี่นะฮะเขาก็โพสต์ภาพที่ได้ก้มกราบพระสงฆ์แบบนี้นะครับ